ขึ้นหน้ากันต่อที่มีเด็กหญิงอายุเพียงสิบสี่ปีถูกผู้ชายห้าคน
งั้นข่มขืนแต่ว่าเป็นเวลาที่ไล่เลี่ยกัน
ล่าสุดครอบครัวก็เดินหน้าเอาผิดกันต่อไป
แล้วก็มีหนึ่งของผู้ต้องสงสัยออกมาขอเจรจากลายเกลี่ยด้วยนะครับ
ทางด้านของนายลนลงแก้วเพชรประธานเครือข่าย
ลงทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
มาพร้อมกับทางด้านของพ่อของเด็กหญิงที่ถูกข่มขืน

เป็นเวลาเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมาไปแจ้งความกับกองปราบ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับชายห้าคนและผู้หญิงสองคน
ซึ่งเป็นนางนกต่อที่ล่อลวงลูกของเขาออกไปจากบ้าน
พ่อบอกว่าเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี๒๕๕๙
มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางสาวใหม่
เป็นคนสนิทกับครอบครัวโทรมาชักชวนลูกสาวให้หนีออกจากบ้านไป
ออกจากบ้านที่อำเภอกุยบุรีของประจวบ
ไปอยู่กับครอบครัวของนางสาวใหม่ที่อำเภอหาดใหญ่ที่สงขรา

ต่อมาลูกสาวกลับถูกผู้รับเหมาและคนงานก่อสร้าง
รวมสี่คนซึ่งเป็นเครือญาติกัน
ลูกสาวพยายามติดต่อกลับมาหาหลานสาวของตนเอง

แต่ว่าปฏิเสธที่จะให้เข้าไปช่วย
เนื่องจากว่าเกรงว่าถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุทำร้าย
ไปอยู่กับหลานสาวที่แคมป์คนงานในกรุงเทพแถวประเวท
ตั้มเองทำร้ายร่างกายลูกสาวด้วยการบีบคอแล้วก็ข่มขู่ว่าห้ามไปแจ้งความ
เกิดเหตุครั้งล่าสุดเขาเนี่ยคือพ่อนะฮะไปรับตัวลูกสาวออกมาจากแคมป์คนงานที่ย่านประเวทเมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมา
แล้วก็พาไปตรวจร่างกายแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจที่สพกุยบุรีที่ประจวบและสนประเวศ
ซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุล่าสุดแต่ว่าคดีไม่มีความคืบหน้า
สุดท้ายตัดสินใจเดินทางไปร้องทุกข์กับกองปราบเพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งห้าคน
ส่วนผลการตรวจร่างกายของลูกสาวพบร่องรอยการถูกกระทำชำราวจริงและตอนนี้ก็มีภาวะซึมเศร้าด้วยนะครับ
สุดท้ายตัดสินใจเดินทางไปร้องทุกข์กับกองปราบเพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้ง๕คน
โทรมาหาน้องแล้วบอกน้องว่าให้หนีให้หนีพ่อไปให้ได้
ก็อยากจะรู้ว่าถ้าจะมารับน้อง
สุดท้ายตัดสินใจเดินทางไปร้องทุกข์การถูกกระทำชำระวจริงและตอนนี้ก็มีภาวะซึมเศร้าด้วยนะครับ

หลานแล้วหลานก็โทรมาแล้วหลานก็เกินให้ฟัง

สุดท้ายตัดสินใจเดินทางไปร้องทุกข์การถูกกระทำชำระวจริงและตอนนี้ก็มีภาวะซึมเศร้าด้วยนะครับ
สุดท้ายตัดสินใจเดินทางไปร้องทุกข์การถูกกระทำชำระวจริงและตอนนี้ก็มีภาวะซึมเศร้าด้วยนะครับ
ตั้งใจว่าจะพาน้องไปแจ้งความที่สพกุยบุรี

เราไปถามลูกพี่ลูกน้องกันกับผู้เสียหายก็
สุดท้ายตัดสินใจเดินทางไปร้องทุกข์การถูกกระทำชำระวจริงและตอนนี้ก็มีภาวะซึมเศร้าด้วยนะครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นตลอดเลยที่ผ่านมาพยายามหลบหนีแต่ไม่มีเงินและ
ไม่รู้จักทางนะฮะเธอก็บอกว่าส่งเงินให้ไหมเดี๋ยวไปรับตัว
สุดท้ายตัดสินใจเดินทางไปร้องทุกข์การถูกกระทำชำระวจริงและตอนนี้ก็มีภาวะซึมเศร้าด้วยนะครับ
สุดท้ายตัดสินใจเดินทางไปร้องทุกข์การถูกกระทำชำระวจริงและตอนนี้ก็มีภาวะซึมเศร้าด้วยนะครับ
ลูกน้องคนนี้เล่ากันต่อ
จะหนีค่ะแกโทรมาเล่าให้ฟังตลอดว่าหนูอยากหนี
แต่หนูไม่มีเงินเขาคือทางผู้รับเหมา
เขาไม่ให้เบิกเงินหรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะคือเขาไม่มี
ค่าใช้จ่ายคือหนึ่งน้องยังอายุน้อยเกินไปคือ
เขายังไม่รู้การเดินทางยังไงอะไรยังไงค่ะ
หนูบอกกับน้องว่าเดี๋ยวพี่จะส่งเงินไปให้
ส่วนน้องบอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวหนูกลับเอง
สุดท้ายตัดสินใจเดินทางไปร้องทุกข์การถูกกระทำชำระวจริงและตอนนี้ก็มีภาวะซึมเศร้าด้วยนะครับ
ไม่ต้องมาเดี๋ยวหนูกลับเองทำไมถึงปฏิเสธคือเขากลัว
สุดท้ายตัดสินใจเดินทางไปร้องทุกข์การถูกกระทำชำระวจริงและตอนนี้ก็มีภาวะซึมเศร้าด้วยนะครับ
เขาบอกไม่ต้องหนูกลัวอะไรประมาณเนี้ยคือเขากลัว
สุดท้ายตัดสินใจเดินทางไปร้องทุกข์การถูกกระทำชำระวจริงและตอนนี้ก็มีภาวะซึมเศร้าด้วยนะครับ

ชายหนึ่งในห้า
สุดท้ายตัดสินใจเดินทางไปร้องทุกข์การถูกกระทำชำระวจริงและตอนนี้ก็มีภาวะซึมเศร้าด้วยนะครับ
ตั้มเนี่ยเป็นคนสุดท้ายที่ไป ก่อเหตุข่มขืน
กระทำชำราวน้องนะฮะก็บอกว่าตอนนี้ตัวเองตกเป็นจำเลยสัง
สุดท้ายตัดสินใจเดินทางไปร้องทุกข์การถูกกระทำชำระวจริงและตอนนี้ก็มีภาวะซึมเศร้าด้วยนะครับ
ไกลเกลี่ยกับผู้เสียหายแล้วก็จะตกลงเรื่องของค่าเสียหายกัน
ไป แต่ว่าตั้มเองเนี่ยมีการโทรศัพท์มาคุยกับผู้เสียหายด้วยแล้วก็
บอกนะฮะว่าจะโอนเงินให้พรุ่งนี้บ้างให้เรื่องมันจบแล้วพอพูดไปพูดมาก็
กลายเป็นพูดถึงเรื่องของพฤติกรรมของเด็กในทางที่ไม่ดี
สุดท้ายตัดสินใจเดินทางไปร้องทุกข์การถูกกระทำชำระวจริงและตอนนี้ก็มีภาวะซึมเศร้าด้วยนะครับ
เลยร้องไห้หนักมากจนพ่อต้องเข้าไปปลอบแล้วบอกว่า
จะไม่ปล่อยให้คนที่ทำลูกสาวลอยนวลอย่างแน่นอน
สุดท้ายตัดสินใจเดินทางไปร้องทุกข์การถูกกระทำชำระวจริงและตอนนี้ก็มีภาวะซึมเศร้าด้วยนะครับ

ผู้กลากลัวทางนู้นตีหรือด่าอะไรงี้รึเปล่าเพราะว่าเขาบอกกับหนูว่าหนูกลัว

คือทุกคน

น้องก็ได้ยินแล้วพ่อก็ได้ยินก็เลยแบบก็เสียใจมาก

หลังจากนี้พ่อของเด็กน้องที่เป็นผู้เสียหาย
ในการที่จะเข้าไปดูแลลูกสาวเขา
ติดต่อไปยังพ่อของน้องแล้วนะฮะว่าเข้าหลักเกณฑ์
แล้วก็จะมีการเยียวยาให้กับผู้เสียหายต่อไป
ก็จะดูแลเรื่องของสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกาย
จนเรื่องของคดีนั้นจะสิ้นสุดไปนะครับ